ทะเลหมอกสวยมากแต่เขาบอกว่าถ้าอยากจะดูใกล้ต้องขึ้นกระเช้าลอยฟ้า
กลัวความสูงนะแต่ก็อยากมา
สวัสดีค่ะติดตามสภาพอากาศกับดาวรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วนะคะ
ณช่วงเวลานี้ภาคอีสานและภาคเหนือค่ะหลายคนก็เตรียมจะไปเที่ยวนะคะดูทะเลหมอกแบบนี้
แต่ภาคใต้ค่ะเตือนอย่างต่อเนื่องและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
จะเป็นลักษณะของฝนตกหนักมากในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
ติดตามคำเตือนของทางการเป็นอย่างดีนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเช้าวันนี้ค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนสีส้มๆเนี่ยก่อตัวขึ้นในฝั่งอ่าวไทย
และหลังจากนั้นเขาจะพัดขึ้นฝั่งค่ะ
วันนี้จุดที่จะมีฝนตกหนักมากนะคะที่ต้องเตรียมรับมือคือพื้นที่ชุมพรและสุราษฎร์ธานี
ทีนี้ภาคใต้นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนจะแบ่งเป็นสองอย่างแบบนี้นะคะ
ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางเขาจะเป็นลมมรสุมประจำฤดู
ส่วนภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างจะเป็นมรสุมประจำฤดูมาบวกกับตัวแอลตัวนู้นค่ะ
ตัวแอลตัวนู้นนั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
หรือว่าหย่อมฝนกำลังแรงที่เขาเกาะตัวในทะเลจีนใต้
มันไหลมารวมกันค่ะคุณผู้ชมลักษณะแบบนี้นะคะ
จะทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องยาวไปเลย
และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่า
ช่วงภาคใต้ตอนกลางสุราษฎร์ธานีชุมพรถึงนครศรีธรรมราชโอ้โห
ตกหนักต่อเนื่องย้ำเตือนแบบนี้นะคะ
พื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เชิงเขาและเป็นพื้นที่ราบ
ระมัดระวังดินโครนถล่มน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ค่อนข้างสูงนะคะจุดที่มีฝนตกก็คือสีน้ำเงินเข้มแบบนี้
คลื่นจะสูงสองเมตรขึ้นไป
ช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยค่ะ
ดูเรื่องของอุณหภูมินะคะลักษณะจะคล้ายเมื่อวานค่ะ
ไม่ได้มีมากขึ้นนะคะสำหรับความหนาว
ภาคเหนือค่ะจะเห็นสีเขียวประปรายแบบนี้
แล้วก็กินพื้นที่มาจนถึงเชื่อมระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือ
โอ้โหแบบนี้ค่ะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะหนาวหน่อย
แต่วันนี้ค่ะภาคอีสานและภาคกลาง
หนาวด้วยและลมแรงด้วยระมัดระวังสุขภาพนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของภาคใต้ค่ะฝนตกหนักแบบนี้
ตรวจสอบในพื้นที่กันหน่อยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้ว
โอ้โห นี่เกินคำว่าน้ำตกไปแล้วนะคะ
นี่คือน้ำตกพรมโลกคีรีวงน้ำแรงมากค่ะ
น้ำมาจากเทือกเขาหลวงตอนนี้ทางอุทยาน
สั่งปิดพื้นที่ท่องเที่ยวทันที
และแจ้งเตือนชาวบ้านเตรียมรับมือน้ำท่วม
รวมถึงดินโครนถล่มด้วยเพราะช่วงนี้ค่ะ
ภูเขาอุ้มน้ำไว้หลายสัปดาห์แล้วนะคะ

ขอนแก่นนี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ
อากาศเย็นลงเรื่อยเย็นลงเรื่อย
พอเย็นลงแม่ค้าทำยังไงคะ

โดยเฉพาะผ้าห่มผ้านวม
รวมถึงเสื้อกันหนาวเพราะว่าอุณหภูมิ
องศาเซลเซียสนะคะตอนเช้า
และช่วงนี้จัดโปรโมชั่นให้ไปเลยเต็ม
ลดแลกแจกแถมและแถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
อ้าวยินดีด้วยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้ค่อยขายนะคะ
แต่ก็ต้องปัดฝุ่นกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะการที่จะมาเดินทางท่องเที่ยวได้
ร่างกายต้องพร้อมจิตใจก็ต้องพร้อมนะคะ

เพราะว่าเสียตังค์ไปแล้วก็ต้องขึ้นนะคะ
เอาสายเคเบิ้ลสายเคเบิ้ลฉันพร้อมแล้ว

เอาไปเขาบอกว่าดูทะเลหมอกต้องไปดูใกล้
เอาเท้าแตะหมอกอุ้ยมันก็กลัวเหมือนกัน